คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ชาวเน็ตเขาดูกันแล้วค่ะ
เขาบอกว่าบ้าบ่อมากต้องการอะไรจากสังคม

คนที่เขามาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าตังค์คุณรถคุณควันคุณ
แต่เพื่อนร่วมทางเดือดร้อนคลิปนี้ให้ดูเช้านี้ค่ะ

ใช่ไหมตังคุณรถคุณควันคุณแต่เพื่อนร่วมทางเดือดร้อน
ใครที่น่าสงสารที่สุดบนถนนตอนนั้น

ถูกต้องค่ะชาวเน็ตบอกว่าคือสงสารคุณลุงคุณป้ามาก
คุณดูนะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมต้องเบนหน้าหนี
แล้วพยายามที่จะขับออกไปไกล
แต่ไอ้กลุ่มควันเหล่านี้มันไม่ได้บอกหรอก

ถูกต้องค่ะเป็นรถกระบะสามคันค่ะ
เครื่องแรงไม่เกรงใจใครเลยนะคะ
ปล่อยควันดำปีขมงโฉงเฉงไปทั่วถนนแบบนี้
ขณะที่กำลังออกตัวจากสัญญาณไฟเขียว
ควันดำเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันก็เหม็นอยู่แล้วไง
แล้วมันไปบทบังทัศนวิสัย

ต่อท้ายรถกระบะทั้งสามคัน
ต้องหันหน้าหนีเอามือปิดปากนะคะ

แล้วก็ไม่กล้าที่จะเขียวรถเข้าไปใกล้กับรถกระบะทั้งสามคัน
พร้อมข้อความบอกว่าการกระทำแบบนี้อย่าหาทำ
ถูกไหมใช่ครับอย่าหาทำค่ะคนอื่นเดือดร้อน
ชาวเน็ตบอกไม่สุขใจสิ่งนี้ค่ะ
หลายคนที่ไปดูแล้วนะคะก็ตำหนิติเตียนถึงพฤติกรรมของคนขับรถกระบะ

พร้อมกับเรียกร้องและร้องเรียกตะโกนดังไปยังกรมการขนส่งทางบก
ในฐานะเป็นคนกำกับดูแลเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคะ
บอกว่ามาตรวจสอบเปรียบเทียบปรับเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูหน่อย
พฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ

เพราะนี่เป็นสัญญาของรถคุณกำลังจะพัง
แล้วถ้ามันเป็นเปลี่ยนจากควันดำไปควันขาวเมื่อไหร่